ภาพเมืองไทยด้วยล่ะมีสายไฟระโยงระยางสายโทรคมนาคม
รกรุงรังอยู่ สองข้างทางคนก็วิจารณ์หนักเลยนะครับ
หลายคนก็แบบมันเสียภาพลักษณ์เมืองไทยหรือเปล่า
เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่นี้ค่ะเพราะว่ารัฐบาลไม่นิ่งเฉยนะ
นายกรัฐมนตรีสั่งการเลยค่ะว่าต้องนำสายไฟสายโทรคมนาคมต่าง
ลงใต้ดินให้ได้ภายในห้าปีค่ะ
นายกฤษฎาบุญราชประธานกรรมการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.
เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้า
และสายสื่อสารโทรคมนาคมแบบสายอากาศเป็นระบบสายใต้ดิน
ล่าสุดได้ปรับแผนดำเนินการนะคะให้แล้วเสร็จภายใน ห้า ปี
จากแผนเดิมคือ สิบ ปี หรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่สั่งการมา
ก็เลยต้องรีบกันหน่อยค่ะนำสายไฟนำสายโทรคมนาคมลงดิน
เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามให้เร็วที่สุด
ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะ ตอนนี้อยู่ในระยะที่หนึ่ง
ในพื้นที่จิตรลดา ปทุมวัน พญาไท นนทรี พระรามสาม รัชดาภิเษก พระรามเก้า
หลังจากก่อนหน้านี้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วในพื้นที่สีลม
พญาไทยพหลโยธิน ลุมพินี สุขุมวิท ปทุมวัน
แล้วก็ที่กระบี่ก็สายไฟก็ลงดินแล้วนะคะที่อ่าวนาง
ยังมีปัญหาอยู่บ้าง ที่กระบี่เนี่ยที่ผ่านมา
ได้มีความพยายามแก้ไขปัญหาแล้วบริเวณหน้าหาดอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
ก็มีการนำสายไฟสายต่าง
ลงใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยมานานกว่า สอง ปีแล้วค่ะ
แต่ภายหลังก็เริ่มมีปัญหา
สำหรับคนที่ไปติดตั้งสายโทรคมนาคมของค่ายต่างๆ
คือก็ไปใช้วิธีเหมือนเดิมคือไปพาดสายไฟบนหลังคาร้านค้าอีก

นายอิทธิฤทธิ์กิ่งเล็กประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็เลยบอกแบบนี้ค่ะว่าปัญหามันเกิดจากสายโทรคมนาคมต่าง
ที่ติดตั้งภายหลังก็จะพาดไปเลย
ตามหลังคาตามร้านค้าโรงแรมเป็นสายโทรคมนาคมที่ติดตั้งใหม่
ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่ามันกลับมามีสภาพเดิม

กรณีนี้ก็ควรจะหาแนวทางแก้ไขโดยเร็วเช่นเดียวกันนะคะ